ข่าวฮอตของหนุ่มฮอตพระเอกหนุ่มคุณก๊อตจิรายุนะคะ
สุดนะคะได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกเกี่ยวกับเรื่องความรัก
อย่างที่ทราบกันนะคะเขาเลิกลากับแฟนสาวคุณโบเบนเจวันไป
ค่อนข้างช็อกนะเพราะว่าคบกันมาสิบปี

ซึ่งเจ้าตัวนะคะยอมรับว่าการตัดสินใจจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ง่ายนะคะ
ระยะเวลาที่คบกันเป็นเวลาถึงสิบปีค่ะ
เรื่องราวที่ผูกพันกันหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ

ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่รู้สึกอ่อนไหวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะไม่อยากให้เรื่องราวถูกตีข่าวไปใหญ่โตมากกว่านี้
จึงขอพูดในส่วนที่พูดได้ดีกว่านะคะ
และอยากจะให้รักครั้งนี้จบไปแบบเรียบง่าย
เพราะเหตุผลที่ตัดสินใจยุติความรักครั้งนี้
ก็เป็นเพียงแค่เรื่องของเราสองคน
ที่ไปต่อกันไม่ได้จริงค่ะ
แต่แค่เลือกที่จะเงียบดีกว่า

แต่คือเราเราตัดสินใจออกมาเป็นเพื่อน
เพราะว่าเราคิดว่าการเป็นเพื่อนน่าจะดีที่สุด
แค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้น

ผมเข้าใจความรู้สึกเขา
แล้วผมก็เข้าใจความรู้สึกตัวเอง
แล้วผมก็อยากจะให้มันเป็นแบบที่เขาต้องการเหมือนกัน
แต่มันเหมือนครั้งนี้ผมจำเป็นต้องให้เป็น

ต้องค่ะ เรื่องราวคนเลิศ ทั้งคู่เลยอะ